เที่ยวอย่างสงขลา ที่บอกว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวเพราะตอนนี้นักท่องเที่ยวเขามากันเพียบนี่นักท่องเที่ยวจากมาเลมาเลมาที่นี่แล้วเขาประทับใจกับการที่คนแถวนั้นเขาดัดแปลงรถสองแถวโบราณมารับส่งนักท่องเที่ยวครับ นี่ตอนนี้มากันเยอะแล้วนะ ค่ะ
มาเป็นทัวร์เลยนะคะ เรียกได้ว่าเริ่มเปิดประเทศอะไรอะไรมันก็เริ่มจะดีขึ้นนะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนทุกภาคธุรกิจจริงๆนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียครับเขาเดินทางมาท่องเที่ยวที่สงขลามากันเยอะมากจริงๆเท่าที่เห็นตามภาพเลยมาเป็นรถบัสเป็นกรุ๊ปทัวร์ฮะแล้วจอดปั๊บเขาก็ลงมาเค่ะ ดินเล่นเดินเล่นแบบ
เขตเทศบาลนครสงขลาที่มันอยู่ใกล้ๆกับชายหาดสมิลาสงขลา และต้องไป ค่ะแหลมสมิลา
ถ่ายรูปกับอะไร ถ่ายรูปกับนางเงือก อ่า

แต่จุดนี้ควรจะต้องไปมันเป็นเหมือนเอกลักษณ์ของ

นี่ที่ผมบอกรถสองแถวโบราณนะฮะคุณผู้ชมฮะเขาเอามาดัดแปลงฮะ เอามารับส่งนักท่องเที่ยว
รถสองคันเนี่ยเป็นของคุณจรัญชัยภักดีเป็นชาวตำบลเขารูปช้างที่มีไอเดียเจ๋งจริงๆ
นำรถสองแถวรุ่นเก่ารุ่นเก่าโบราณทั้งสองคันเนี่ยนะฮะเอามาใช้งานอย่างนี้
เขาบอกว่าในเฉพาะวันหยุดเสาร์อาทิตย์เนี่ยนะวันหยุดสุดสัปดาห์เนี่ย นักท่องเที่ยวเยอะมากแน่นรถเลย อืม
แล้วเขาคิดค่าบริการนะฮะเป็นรอบๆรอบละสิบห้าคนราคาก็คือเหมาแหละมั้งไม่แน่ใจเหมือนกัน หนึ่งพัน
บาทเขาว่าอย่างนั้น โอ้โหได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียมาใช้บริการเป็นจำนวนมาก ค่ะ อืม
การคิดค่าบริการต่อรอบก็เล่าไปแล้วให้ฟังแล้วนะเขาบอกว่านอกเหนือจากนี้สร้างรายได้ดี
นักท่องเที่ยวใจดีแจกติ๊บแจกติ๊บ ก็น่าจะบริการดีด้วยเนาะคุณผู้ชม นะถ้ามี โอกาสไปสงขลา เออค่ะ ค่ะ
อยากจะไปลองนั่งดูก็ลองติดต่อพี่เขาไปนะครับ
ของคุณจรรย์ชัยภักดีไปสงขลาทั้งที
อย่าลืมไก่ทอดหัดใหญ่

ไปหาดใหญ่แล้วก็ไปตรงตลาดไปซื้อของฝากด้วย
เออเยอะแยะเลยนะลองเลือกกันดูแล้วกันเนาะ